ธรรมานิโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิ

กล้องนี้
ตอนไหนเนี่ยจะได้ดูถูก ดูทุกวันเนี่ย
ขอให้มีโชคเลยนะอุตส่าห์มา ถ่ายยังครับ แต่ เนื้อเนื้อ

สวย มาช่องสาม จังหวะมาพอดีเลยมันตลาดนัด โอ้มาจังหวะเลยเขาถ่ายทำหนังเลย มันสวยจริงไม่มีตำหนิ จะไปลิลลี่นะ อ๋อยังลิลลี่เนี่ย รู้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าอายุอายุผม เจอวันที่ วันนี้ห้าคน ไปโอ้โหเรากันไปประจำ